ผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
เกิดขึ้นเมื่อห้าทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
มีวัยรุ่นชายสองคนขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
ลักษณะเหมือนขี่หนีคนที่ไล่ตามมา

เป็นฟุตปาดแถวสถานีรถไฟฟ้าผลโยธิน

เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่ง
ไปดูกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุก่อนนะครับ
นี่จังหวัดตรงนี้นะฮะห้าทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
สีดำแดงนี่ฮะ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็หนีคู่อริมานะฮะเหมือนกับมีขี่ตามประกบมาคันหนึ่ง
แล้วก็เสียหลักพุ่งไปชนขอบฟุตบาท
ใต้สถานีรถไฟฟ้าแถวผนโยธินห้าสิบ

ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไล่ตามประกบกันมาเนี่ย
นี่ฮะกล้องในมุมต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่ามีรถที่ขี่ประกบคู่มาด้วยนะครับ
นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะนี่จังหวะ
ชนแล้วเสียหลักแล้วหมุนอยู่กลางถนนเลย
มีเสียงโอ๊ยด้วยนะฮะในมุมนึงเนี่ย
สอนอบังเขนลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเรื่องตรงนี้นะครับ
เป็นจุดทางขึ้นบันไดสถานีรถไฟฟ้า
ฟุตปาดนี่มีรอยเฉียวครูดเป็นทางยาวเลยนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนัทธวุฒิชื่อเล่นชื่อเจด
อายุเพิ่งสิบหกปี มีบาดแผลชะกันที่ใต้คาง
ยาวหกเซนติเมตร แล้วก็น็อกไปเลยนะครับ
พยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้วแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
คือครอบครัวที่ทราบข่าวมาที่ที่เกิดเหตุนี้ร้องไห้กัน
อีกคนนึงที่มาด้วยกันบาดเจ็บที่ข้อมือขวานะครับ
ชื่อวัดนะฮะอายุสิบหกปีเหมือนกัน
ทางกู้ภัยก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่ครอบครัวที่มานะฮะเป็นอานะครับ
อาของนัทธวุฒิที่เสียชีวิต อาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
ก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดในพื้นที่จากทางเจ้าหน้าที่
แล้วก็ได้ทราบข้อมูลจากเพื่อนของหลานชายที่บาดเจ็บที่มาด้วยกัน
หรือว่ากลุ่มเพื่อนด้วยยืนยันว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่ก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
ทั้งสองคันเนี่ยถือมีดแล้วก็ขี่ไล่ตามรถของนัทธวุฒิที่มากับวัด
ซึ่งจะเห็นว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ช่วงผนโยธินห้าสิบสองใกล้จุดเกิดเหตุ
คันที่ขี่ตามมีลักษณะง้างมีดจะฟันด้วย
เพราะฉะนั้นอาบอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่หลานชายถูกไล่ทำร้ายรถก็เลยเสียหลัก
ตอนที่ขี่หลบหนี แล้วก็ พุ่งชนฟุตบาทนี่ตรงนี้นะฮะ
ตอนที่มาถึงที่เกิดเหตุเมื่อคืนอาบอกว่ามาถึงหลานชายก็เสียชีวิตไปแล้ว
มีบาดแผลชะกันที่ใต้ลำคอ
ซึ่งคุณอาบอกว่าถ้าเกิดคนเราจะมีเรื่องกันเป็นคู่อริกันหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
แต่แบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าถึงขั้นขี่รถไล่ฟันกัน
ฝากถึงคนก่อเหตุว่าถ้ารู้ตัวว่าทำผิดก็ขอให้ออกมามอบตัว
เพราะทางครอบครัวก็อยากรู้สาเหตุเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อคืนนี้เพื่อนบอกว่าหลานชายเพิ่งไปกินข้าวกับเพื่อนมาตอนสามสี่ทุ่ม
แล้วกำลังขี่รถจะกลับบ้านแต่กลับถูกขี่รถไล่ตามทำร้าย
แล้วก็เลยหนีไม่ทันนะฮะสุดท้ายก็เสียชีวิต
แต่ว่าผมก็ไม่ปล่อยให้หลานผมตายฟรีแน่นอน วันนี้ญาติรับศพของ

มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหลักศรีนะครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คือทางญาติญาติบอกว่าน้องเจดเพิ่งเข้าเรียนชั้นปวชหนึ่งนะฮะ

นี้เลย แล้วก็ยืนยันว่าผู้ตายไม่เคยมีเรื่องกับใครนะฮะ ไอพีเซ็กคันนั้นอะก็เลยแบบเลี้ยวตามไปแบบมองซ้ายมองขวาค่ะแล้วก็เลี้ยวตามไป
แล้วก็มีเวฟคันหนึ่งมาคนเดียว
แล้วก็เวฟมาอีกคนนึงใส่หมวกกันน็อก
แล้วที่ดูจากกล้องอะพี่
คือน้องมันโดนถีบน้องมันไม่ได้ขึ้นฟุตบาท

ส่วนการสืบสวนสอบสวนเรื่องของคดีตำรวจบอกว่า